รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
กูว่า มันต้องอย่างนี้สารภาพสารภาพมันต้องให้ยิ่งใหญ่
ให้มีมิติ มีจิตรกรอย่างเรานี่แหละ บ้านเมืองถึงเจริญนี่สวยงามมาก
ยิ่งใหญ่ งาม ใส่อารมณ์ไปในการวาด นี่เป็นจิตรกรหรือเป็นฆาตกรอะทำไมดูเข้มข้น จิตรกร เดี๋ยววาดนี่โอเคใส่จมูกเข้าไปโอ้ชัดเป๊ะงามสง่าเหลือเกิน
นี่แหละที่เขาบอกว่าจิตวิญญาณของคน

อ่า เปลี่ยนปากกา

เขาบอกจิตรกรใช้อารมณ์ผสม
ผสมสี รักกวี

ใช้อารมณ์ผสมสำเนียง

ใช้อารมณ์ผสมพันธุ์

อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
กำลังใช้อารมณ์การวาด

สีทาตาแบบนี้ก็สวย นะเจ๊เหมาะ กับเจ๊นะ สวยนะ
อย่าแม้ปากอย่าแม้ปากเดี๋ยวไม่เหมือน

วาดรูปดูไป เออ ฮะ

โอ้ โหมาดูเหมือนมาก ไหนขอดูหน่อย ขอดู หน่อย เฮ้ยพูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นไป มันไง
เป็นไงพี่บอล เหมือนปะ เฮ้ย
เฮ้ยเออว่ะ มาดู เจ๊เจ๊ดูดิ ใช่ พี่บอลเหรอเนี่ย
ใช่ เออทรงผมเหมือนพี่บอล

ชอบมากเลยพี่โหน่งพี่โหน่ง

ล้าย คล้ายๆ มีมี มีอีกไหม

โห

ไหน เฮ้ย นี่

บอลบอล ไม่ไม่ไม่เพิ่มภาพภาพ
ม้าหน่อย ใช่ที่ไหนแล้วพี่บอล
ไม่ใช่ปู่เย็น เนี่ย Bohemian Rhapsody

หาหารูปมันไม่เจอเลยดูในหนังสือพิมพ์
นี่จำได้มีจุดจุดจุดจุดตามหน้าเนี่ย

น้าก็ไม่น่าเพิ่มจุดให้มันเสียเวลา

เออวาดให้มันเกลี้ยงๆเหมือนหน้าจริงดิ
นี่ วาดดูมีมิตินะนะ
กูกำลังจะเรียนถึงอะไรเขาเรียกวาดถึงสี่มิติ

ทำไมน้าต้องวาดภาพแบบ สามสี่ มิติ

ไอ้ภาพสามสี่มิติที่น้าพูดเนี่ยนะ
มันมีมาชาติหนึ่งแล้ว ใช่

ว้า

อุ้ยเยอะแยะไปพัทยาขับรถไปเจอเลย
อะไร เนี่ย Art in Paradise

หรือไม่ก็อะไรพิพิธภัณฑ์สามมิติ ใช่
ใช่ โอ้ยน้าไม่มีเงินหรอก
เงินซื้อของหมดแล้วจะเข้าไปเที่ยวไงค่าชมมันแพง
มันซื้ออะไรหมดอะ ก็ซื้อเนี่ยดินสอพวกกระดงกระดาษมาวาดเนี่ย
โอ้โหถ้างบน้อยๆแบบนี้ก็เที่ยวได้
บอกเลยว่าพิพิธภัณฑ์รูปวาดแบบ สามสี่ มิติเนี่ย
ค่าเข้าก็ไม่เหมือนกันก็เอาอันที่ถูกที่สุดสิคะ
และอันไหนล่ะเจ๊ที่ถูกที่สุดอะบอกหน่อยไม่ได้เลย
เจ๊ก็ไม่รู้หรอกแล้วสรุปว่า
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติจังหวัดเชียงใหม่
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติพัทยา
พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติกรุงเทพมหานคร
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
เป๊กมีแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่า

แต่เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง

สวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะ

เป็นเจ้าหญิงหรือว่าเป็นเจ้ามือคะ เจ้า

เห็นเขาล่ำลือกันเหลือเกินว่าที่บ้านนี่เอะอะ

จริง ๆ แล้วก็คือว่าเราเป็นคนแบบ
เอาเพื่อนเอาฝู ง อ๋ อ

เป็นสายช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรมากสุด
ได้ทุกอย่างเลยทั้งซื้อของเข้าบ้านตัว เอง ค่ะ
แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องประดับซื้อ
คือทุกอย่างอะแล้วก็เป็นคนชอบซื้อของถูก
ถ้าอย่างนั้นพี่มาถูกที่แล้ว
พี่ค่ะเห็นบอกช่วงนี้พี่เข้าครัวบ่อยมากทำอาหารบ่อยมาก

ไข่ต้มบ้างไข่ เจียว บ้าง ไข่ตุ๋นบ้างไข่พะโล้บ้างไข่ลูกเขยบ้าง โอ้น่า ทาน ดี

เนี่ยหน้าพวกเราจะเป็นรูปไข่อยู่แล้วค่ะพี่
เอาล่ะพี่ฝน เดี๋ยวจะเข้าสู่การแข่งขันนะคะ จ้ะ
พี่ฝนมาคนเดียวแบบนี้รับเงินอ้วนไปเลยไม่ต้องแบ่งใคร
แค่ท้ายให้ถูกครบแปดข้อเงินแสนรอพี่ฝนอยู่

นอกจากชิลนะไปยังมีตัวช่วยที่การันตีได้เลย
ว่าเขาคนนี้จะมาช่วยอย่างแน่นอน

เอาล่ะ ขอต้อนรับผู้ช่วยของเราเลยค่ะ อะ
ระเบิด ไม่ไม่ไม่ถูกหลักอะ

ถ้าว่างหาอาชีพเสริมทำสิ
โอ้โหไอ้เลว

ไม่รู้จะ ด่ายังไงวะสมองมึงเนี่ย

ไม่ได้ด่าผมพูดถึงแท็กซี่ที่ว่าง
มึงลืมไปเลยต่อไปนี้นั่งเรือ

เออพี่
เป็นธรรมดาเรื่องธรรมดาแท็กซี่เคยเจอเหมือนกัน

ทำไมวูบอะทำไมอยู่ดีๆวูบ

เอ้า

แล้วมายังผีเชียเงียบด้วย
กำลังอาบน้ำเลยไฟดับ

อ๋อ แล้วยังไงมาทำไมไหนมันเธอมาดิ

ก็นี่ไงเนี่ยผ้าผ้าบำรุงผิว

แต่ข้างล่างนี่ผ้าบำรุงผม

เออ

ไฟที่บ้านดับ ไฟดับค่ะ
แล้วพอดีวันนี้มันเป็นวันที่แบบ

โอเค

นะ น้ายืนอยู่พี่บอลนั่งอยู่เนี่ย
จ้าจ้า เออเล่าต่อ
คือผมกับแฟนเนี่ยรักกันมานานแล้ว
แล้ววันเนี้ยมันเป็นวันที่ผมกับแฟนเนี่ยเออแบบว่า

อย่าพูดเขินเนี่ย
คือผมกับแฟนเนี่ย ก็รักกันมานานแล้ว แล้วก็เออ รักกันนาน

โอ้โหใจเย็นๆพี่ครับเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไงฮะ
คือผมกับแฟนเนี่ยกำลังครบรอบแต่งงานกัน

แล้วก็เลยพี่ใบภู

แล้วก็เลยดินเนอร์กันไงครับ

นี่

ว

เอง เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปเล่นตรงนู้นถามนิดนึง

คือครบรอบแต่งงานกันและจังหวะที่เรา กำลังจะ

คือการเล่นน่ะถ้าเองเล่นเป็นแฟนจริงๆ

ไม่ใช่มาเล่นอย่างนี้ใครก็เล่นได้

ดูดจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ คนละเรื่องๆอ๋อ ไหนเอา
จริงอะไปดู ดิจูบอะ อะแบบเป็นแฟนกันนู่นนี่แหละก็ เออให้มันดูดดื่ม

ดินเนอร์กันแล้วไฟมันดับ มาซื้ออะไร เอาลืม นู่น อ้าวลืม อุปกรณ์ มีตังค์หรือเปล่า?

มีตังค์มี แต่มีไม่เยอะ

ก็อ่านบทอยู่ด้วยกันก็อ่านบทอยู่ด้วยกัน

อันนี้แก้ปัญหาได้แล้วราคาถูก

นี่ไฟฉาย

นี่สิบสองเล่มถูกที่สุด

ตะเกียงถูกกว่า ของน้าเทียน

ต้องมีไฟจุดอีกต้องซื้อ เพิ่มอีก ถูก เฮ้ย
ถูกไหม นี่ไงจบเลย ถูก

เล่นนายอืมเนี่ยเห็นไหมถ้าจุดอ่า

มีรอมีรอให้น้ำเยอะด้วย

คือผมก็ต้องซื้อไฟแช็กซื้ออะไรเพิ่มใช่ไหม อ๋อแต่แต่ถ้าถูก เออเนี่ยเทียนเนี่ยถูกสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ยดูอะ เชื่อ เฮ้ยไอ้น้องอันนี้ถูกกว่า ซื้อไปเถอะอันนี้ถูกสุด
ถูกถูกกว่าแล้วครับ ไม่แต่ ไฟฉาย นี่ตะเกียงใส่ถ่าน ของ พี่ดีกว่าไฟฉาย
ทียนดีกว่า เทียน ใช่ เทียนที่ถูกสุด ไฟฉาย ดีกว่า เฮ้ยเทียนดีกว่า แต่ แต่นี่น่าจะถูกสุด นะ ผมว่าราคา ไฟฉาย เอ้ย ไอ้มันเชื่อพี่เหอะ นี่น้องบอกแฟน
นี่ไอ้น้อง อันนี้ถูก อันนี้ถูกกว่า ไฟฉาย แล้วเทียนนี่อันตราย ถูกเหมือนกัน ถูกถูกถูก

พี่ เนี่ยถูกน้ำเทียนเต็มหัวเลยพี่ ราคาถูกเหรอ ให้ดูเนี่ยนี่นี่มันอันตรายนี่เดี๋ยวถ้า

อันนี้ถูกสุด เอาของ ผมของผม เดี๋ยวพี่แล้วสรุปอุปกรณ์ไฟฉายถูกกว่า
ให้แสงสว่างเนี่ย อันไหนราคาถูกสุดล่ะครับ
แล้วอุปกรณ์ให้ความสว่างสามแบบ
นี้แบบไหนราคาถูกที่สุด แค่โจทย์ข้อแรก
ของคุณฝนก็ดูท่าทางวันนี้จะร้อนร้อนซะแล้วล่ะครับถ้าอยากรู้
ว่าคุณฝนธนสุนทรจะตอบได้หรือไม่ต้องรอติดตามช่วงหน้าครับ